คือชาวบ้านบอกว่ามีทั้งมีดสปาต้า มีดสั้น มีดอะไรก็มีมีการปาระเบิดปิงปองอะไรด้วย มาทำอะไรอะ จะมาหาคนเพื่อจะหาเรื่องอะค่ะ คุณผู้ชมลองดูหน่อยค่ะ
โอ้โห คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นที่เชียงใหม่นะคะ คือมันมีภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยของร้านค้าที่เขาอยู่ริมถนน จับภาพกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนท้ายกันมา ดูสิมากันเต็มไปหมดเลยนี่นี่ภาพที่เกิดขึ้นในกล้องวงจรปิดวันที่เนี่ยมันอาจจะไม่ตรงกับวันปัจจุบันนะคุณผู้ชมคะ

ในบอยค่ะอายุยี่สิบห้าปีในบอยคนนี้เขาเป็นพ่อค้าขายเสื้อผ้าแถวนั้นนะนามสมมุตินะคะเล่าบอกตีหนึ่งวันที่หนึ่งน่ะคุณนักข่าวโอ้โหขับรถกลับบ้านผมนี่แหละขับมาขายของเสร็จก็จะกลับบ้านมาตามถนนเส้นเชียงใหม่สารพีค่ะผมเห็นแล้วกลุ่มวัยรุ่นซ้อนท้ายกันมาเต็มไปหมดเลยที่สำคัญคือเห็นเลยว่าเขามีอาวุธมาเต็มเลยมีสปาต้าก็มีมีดดาบซามูไรก็มี
เหมือนพยายามจะหาเรื่องแล้วก็ทำร้ายคนอื่นไปทั่วไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าจะทำร้ายใครมีกลุ่มหน้าและเดาว่าน่าจะเป็นกลุ่มเดียวกับที่เคยปาระเบิดปิงปองใส่ไรเดอร์ส่งอาหารมาก่อนหน้านี้ที่ลานท่าแพอำเภอเมืองมาแล้วเพราะอะไรเห็นจากมอเตอร์ไซค์และอาวุธที่ใช้ก่อเหตุเนี่ยนะคะคล้ายๆกันแล้วก็เป็นกลุ่มเด็กและก็เยาวชนอายุสิบห้า